คุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมยังจำชุดคลุมสีทองที่เป็นลายโบราณที่อยู่บนตัวของนักชกขวัญใจคนไทย คุณแหลมศรีสะเกษ ได้กันใช่ ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะเนี่ยแหละค่ะเป็นผลงานสุดปราณีตที่ปักด้วยมือใส่จำได้ ยิ่งใหญ่มากเลย
ใจในทุกรายละเอียดเลยนะคะเราเคยนำเสนอให้คุณผู้ชมเนี่ยติดตามกันไปแล้วเนาะซึ่งเป็นผลงานการออกแบบ
ของดีไซเนอร์ชื่อดังอย่างพี่หมูอาซาว่านั่นเองนะคะครั้งนี้มาเปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐอีกครั้งว่า
เตรียมทำชุดใหม่ให้กับแหลมศรีสะเกด
ชกในไฟล์หน้าอีกด้วยจ้า
คุณแหลมก็ติดต่อแล้วว่าคราวหน้าขอใส่ชุดอัศวะอีกนะครับ

ก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่ค่อยได้คุ้นเคยกับแฟชั่น
แต่เขาบอกว่าเขาใส่แล้วเขาก็รู้สึกฮึกเหิม
เขาก็ฮึกเหิมเพราะเขารู้สึกว่ามันเหมือนแบบเป็น
เป็นผู้ชนะตั้งแต่ยังไม่ลงแข่งอะไรอย่างนี้

เข้าไปถึงการออกแบบเสื้อผ้าให้นักมวยนะครับ
แต่ทำแล้วก็รู้สึกดีรู้สึกอิ่มเอมใจ
นั่นหมายความว่าไฟล์หน้าที่เขาต้องป้องกันแชมป์

จัดหนักแน่นอนพี่หมูอาซาว่าบอกนะคะ
แต่ที่สำคัญที่อยากให้สังเกตก็คือ
ความประนีตของแบรนด์ดีไซเนอร์ไทยของเรา
ก็จะได้มีชื่อเสียงไปถึงเมืองนอกเมืองนาน

ก็จะได้รู้ว่านี่แหละคืองานฝีมืองานปรานีต
แล้วก็ลงทุนปักกันด้วยมือเลย
ใช่ที่สำคัญมูลค่าไม่ธรรมดานะคะ

ไม่เคยทำมาก่อนนะชุด ชุดนักมวย

เดี๋ยวรอดูชุดครั้งหน้าไฟล์หน้าว่าจะออกมาแบบสวยขนาดไหนนะ